ดูเรื่องนี้อันนี้เก่งแต่เก่งไม่จริง ชื่อเก่งค่ะ
แล้วจะไปจี้เอาทองของป้าเอาเรียกว่ายายดีกว่าคุณยายคุณหลาน
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเกิดขึ้นที่พัทยาคุณผู้ชมล่าสุดตำรวจเนี่ย
รวบตัวได้แล้วนะคะเดี๋ยวลองไปดูหน่อยค่ะ
ยอมยัง ยอมยัง
ยัง
เป็นไงคะคุณคิง ใช่ กดพื้นเลย
คือจะบอกคุณผู้ชมก่อนว่าขวัญไม่ได้เล่าข่าวผิด
ที่บอกว่าไปดูที่บอกว่าตำรวจรวบตัวได้
เมื่อกี้ไม่ใช่การทะเลาะวิวาทของวัยรุ่นอะไรแต่อย่างใดนะคะ
แต่ภาพที่เห็นมันเป็นกล้องวงจรปิดของร้านค้าแห่งหนึ่งค่ะ
ที่ตำรวจเขาเข้าไปชาร์จตัวนายคนนี้ ชื่อว่านายขวัญเล็กสิริ หรือเขามีฉายาแบบนี้ว่าเก่งวัดด่านสำโรง
ตอนตำรวจเข้าไปในเก่งโอ้โหต่อสู้ขัดขืนสิคะ
จะเหลืออะไรแล้วตำรวจก็เลยเข้าชาร์จตัวค่ะทีนี้โอ้โหตอนที่เขาต่อสู้ขัดขืน
คุณผู้ชมเห็นในคลิปแล้วนะแขวนโอ้ไอ้ลาวแขวนเสื้อผ้าของแม่ค้าตรงนั้นล้ม
ระเนละนาดพังเสียหายหมดตำรวจเข้าไปคุมตัวเอาไว้ได้แล้ว
ไปค้นเจอปืนแมกกาซีนขนาด เก้า มม ขึ้นลำกล้องพร้อมใช้งานด้วยนะคุณ
ครับ มีกระสุนอีกหกนัดและตำรวจที่ไปเผชิญหน้ากับตัวในเก่งคนนี้
คือพันตำรวจโทประจักษ์พงศ์สุริยาท่านได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยด้วยนะคะ
ในเก่งเป็นใครย้อนความคุณผู้ชมเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดพัทยา
เขาทำอะไรไปก่อเหตุเอาอาวุธปืนไปขู่ชิงทรัพย์นางสาวกุหลาบ
ต้นสันตันสันเทียค่ะอายุห้าสิบสี่ปีตอนนั้นเนี่ยย
พาหลานวัยเพียงแค่หนึ่งขวบเจ็ดเดือนไปซื้อขนมที่กลางซอยนะคะ
แถวเทพประสิทธิ์พัทยาใต้ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นในเก่งนะไปบอกกับยายแบบนี้เข้ามาประกบขี่มอเตอร์ไซค
มาประกบที่ด้านหลังแล้วบอกกับยายว่านะนะ
ที่ข้อมือผมขอเหอะถ้าขัดขืนเดี๋ยวยิงให้ตายนะ
โอ้โหโอ้โหโหดขนาดนั้นแล้วเขามากับหลานขวบเดียวเอง
จากนั้นในเก่งเอาสร้อยข้อมือทองคำรูปประพันธ์ไป
หนักสองสลึงแหวนทองคำอีกหนึ่งสลึง

ที่เขาจะเอาไปซื้อขนมให้หลาน
แล้วทั้งหมดเนี่ยมูลค่าความเสียหายรวม สองหมื่น บาทนะคะ
จากนั้นหนีไปค่ะลองฟังเสียงผู้เสียหายเล่าดูค่ะ
จะให้ผมดีหรือจะให้ผมยิง
บอกจะเอาชีวิตไว้หรือว่าจะเอาทองไว้

ทีนี้ถามว่าตำรวจไปลงพื้นที่
ไปแกะรอยไปทำยังไงเขาบอกว่าก็ไปไปสืบมาแหละ ว่าคนร้ายในเก่ง ครับ
แล้วหนีเข้าไปอยู่ในพื้นที่อำเภอศรีราชา แกะรอยอยู่ ห้า วันนะคะ
เขาบอกว่าในเก่งเนี่ยชำนาญมากในการก่อเหตุและหลบหนี
เคยถูกจับคดีชิงทรัพย์พ้นโทษต้นปีเองโถ
กลับไปติดคุกกันใหม่ตำรวจสืบทราบนะ
พอรู้ว่าไปกบดานนะคะอยู่ที่บ้านแม่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
ก็มาเจอว่าตัวในเก่งเดินอยู่ในตลาดแล้วก็เข้าไปควบคุมตัว
ทีนี้เจ้าตัวอ้างแบบนี้ว่าก็พ้นโทษออกมาผมไม่มีงานทำ
เลยตะเวนก่อเหตุชิงทรัพย์แบบนี้แน่นอนกลับไปที่เดิมค่ะ
ก็คือเรือนจำนั่นแหละค่ะ เพิ่งจะออกมาแท้ๆนะฮะ